สำหรับโอมอัชชาหายหน้าหายตาไปนานนานถึงสามปีนะคุณผู้ชม
กลับมาอีกทีในละครเรื่องอังกอร์ถูกนำไปเปรียบเทียบว่าใบหน้าของเขาเนี่ย
ทำไมมันไปละไม้คล้ายกับดาวตลกอย่างคุณโชเล่
คือบริเวณจมูกเนี่ยเห็นชัดเลยนะว่าเปลี่ยนไปแล้วก็ไปคล้ายกับคุณโชเล่

ใช่นะคะคุณผู้ชมคือกลับมาคราวนี้เนี่ยโดนล้อเรื่องหน้าตาที่เคยไปทำศัลยกรรมมาว่าทำไมไม่หล่อเหมือนเดิมอะ
แถมยังคนบางคนเอาไปเปรียบเทียบกับดาวตลกอย่างพี่โชเล่ด้วย
ไหนจะเรื่องเส้นเอ็นที่เข่าขาดระหว่างถ่ายละครเรื่องอังกอร์จนเกือบจะเดินไม่ได้
อะเราไปฟังพระเอกคนดังเขาเปิดใจกันดีกว่านะ
โอ๊ยไม่จริงๆไงเรื่องนี้ผมโดนตั้งแต่ก่อนเข้าวงการอีก
ก่อนที่จะก่อนที่จะมีการ

จริงโดนเปรียบกับคนนู้นคนนี้ตลอดเวลา

เรื่องเข่านี่มันโอเคใช่ไหมคะ
มันก็มีแป๊บบ้างในบางครั้งเวลาที่เรา
เพราะก่อนที่ช่วงที่ถ่ายทำก็มีประสบอุบัติเหตุ
เข่าหัวเข่าก็จะต้องแบบพันอะไรอย่างนี้

มันก็ไม่ได้หนักหนามากเท่าไหร่

เปลี่ยนผู้จัดการเจอตัวพี่สาสา
ผู้จัดการคนสวยก็กลับมาดูแลคิวแทนนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาพี่สาไม่เคยมีปัญหา

ก็โหสิบกว่าปีแล้วฮะ

หายหน้าหายตาไปนานถึงสามปี

ลิ้นเขาเนี่ยเหมือนกับว่าพูดไม่ชัดหรืออะไรประมาณอย่างนี้
แล้วตัวเองเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยแพ้ยาแก้ไอ
คือหลายคนก็ยังคงสงสัยอยู่ว่าจริงแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่
แต่วันนี้กลับมาคัมแก๊กกลับมาก็ยังคงหล่อแต่อาจจะไม่เหมือนเดิม
ใช่แต่คนก็ติดตามกันเยอะนะเป็นธรรมดาแหละคุณ
ละครรีเมคเนี่ยคนจะมีการเปรียบเทียบกับนางเอกใหม่พระเอกใหม่พระเอกเก่าอะไรอย่างนี้
วายกันไปขนาดนางเอกของเรื่องเนี่ยบูมก็โดนเปรียบเทียบเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่นางเอกไม้ปิ้งไก่ก็ยังโดนเปรียบเทียบว่าเออทำไมมันสีเขียวแล้วไหม้ขนาดนั้นแล้วไก่ไหม้ขนาดนั้นอย่างเงี้ย